สิริชัยฮะคณะหมอลำใจเกินร้อยโดนเหมือนกันคุณ
โดนอะไรโดนแฟนคลับแฟนเพลงหน้าเวทีเนี่ย
ดึงถึงกระชากเกือบตกเวทีไม่รู้จุดประสงค์ของการดึงคืออะไร
แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อนนะฮะ
เกือบร่วงเนี่ยนะฮะไม่รู้แฟนคลับแฟนเพลงอาจจะรักนะคุณนะ
อาจจะดึงอยากสัมผัสใกล้ชิดอยากสัมผัสมืออยากดึงไปหอมสักฟอด
อย่างนี้เหรอฮะเออแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่บอยสิริชัยพร้อมคณะหมอลำใจเกินร้อย

นครราชศรีมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะฮะ
กำลังทำการแสดงอยู่ก็ได้รับมาลัยน้ำใจจับมือทักทายแฟนเพลงปกติแล้วฮะ
แต่ตอนที่นั่งยองมันก็ทรงตัวยากอยู่แล้วนะ ใช่

มือซ้ายก็ต้องจับมือแฟนคลับอะไรไปด้วยนะ
ปรากฏว่าถูกดึงถูกกระชากถึงสองครั้งดีที่เจ้าตัวเนี่ยใช้เข่าเนี่ยพยุงเนี่ย

ข้อศอกก็ไปพยุงตัวไว้ไม่งั้นร่วงลงไปแน่นะครับ
ลำใจเกินร้อยนี่คือโดนกระชากเกินร้อยน่าจะคว่ำลงไปข้างล่างเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ฮะทีนี้ฮะนี่วงข้อศอกไว้ใช่ไหม
ปรากฏว่าคุณบอยสิริชัยโพสต์ภาพรอยแผลพร้อมข้อความบอกว่าครั้งแรกที่ผมเจอแบบนี้หน้าเวทีครับ
ผมจะเป็นคนที่ระวังตัวเองมากตอนอยู่บนเวทีแต่วันนี้พลาดด้วยความว่าเห็นว่าพี่เขาเป็นผู้หญิงขอจับมือ
ผมไม่ทันระวังแต่พี่เขาดึงกระชากผมถึงสองครั้งในขณะที่ผมร้องเพลงไม่ทันตั้งตัว
อย่าทำแบบนี้กับศิลปินอื่นนะครับนี่เป็นรอยครูดนะคุณทั้งแขนเลยนะฮะ
แฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดความเห็นนะฮะก็เห็นใจนักร้องนักดนตรีนะฮะ
พอเกิดเหตุแบบนี้คนที่ช้ำใจและเสียใจที่สุดก็คือหัวอกคนเป็นแม่นะ
คือแม่ก็เป็นห่วงเวลาไปเล่นดึกดื่นอยู่แล้วนะครับ
และยังเป็นห่วงแบบนี้กลัวกลัวว่าเดี๋ยวแฟนคลับแฟนอะไรเนี่ยจะแบบอยากใกล้ชิดอยากหอม
ดึงถ้าตกเวทีหัวร้างข้างแตกแม่ก็เป็นห่วงลูกนะฮะฟังเสียงแม่หน่อยนะครับ

ขึ้นไปชกศิลปินหรือว่าการจะดึงศิลปินตกไปข้างล่างแบบนี้นะเพราะเหตุการณ์ช่วงนี้มันเกิดกับศิลปินนักร้องบนเวทีเนี่ยบ่อยครั้ง ใช่ค่ะ